คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เช็คกันหน่อย

อยากเก็บดราก้อนบอล ดูแต่ว่าก็จะพอได้อยู่เพราะว่า เจ้าหญิงมันจะแบบน่ารักตะมูตะมี ความฝันเด็กๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพลอยก็เลยจะ
คุณผู้ชมมาดูความฝันของเด็กๆที่เป็นซุปตารุ่นจิ๋วของเราเริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องดิสนีย์ลูกสาว
ตัวน้อยของคุณแม่อุ้มลักษณะคุณผู้ชมค่ะนี่นางเป็นไรเอลซ่าน่ารักมาก
คุณผู้ชมความชุดกระโปรงสีฟ้าความสวมถุงมือเอ่ย
มงกุฎเอ่ยที่สำคัญมีไม้คาทาด้วยนะคะ
งานนี้พอแม่อุ้มพาแต่งตัวแล้วก็ไม่พลาดคุณผู้ชม
คลิปน่ารักมาฝากแฟนๆพี่ป้านาอาให้ดูกันหน่อยอะไปดูความน่ารักของเจ้าหญิงเอลซ่ากันหน่อยค่ะ

หมุนจับกระโปรงด้วยจับกระโปรง

เหมาะกับตัวเขาเลยนะบ้านนี้เขาชอบดิสนี่

ดูเจ้าหญิงน้ำแข็งไปแล้วนะคะเอลซ่าไปแล้ว

คือด้วยความที่น้องเขาอารมณ์ดีนะคะ
เวลาแต่งเป็นเจ้าหญิงนะคะก็จะมาใส่เฮฮานะคะ

หน่อยแล้วเวลาโพสต์ก็จะแบบทะลงทะเลนส์นิดนึงนะคะ

แล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้จริงนะคะ

แฟนๆต้องขำแน่นอนอะไม่เชื่อไปฟังเลย
กลัวโควิดจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะ
กลัวโควิดจะเป็นบ้าอยู่แล้ว

น่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมนะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่านะคะ
สำหรับสาวน้อยเดมี่ลูกของพี่ลิเดียนั่นเองนะคะ
หรือว่าเจ้าแป๋วแหววนะคะของคุณพ่อแมททิวเขาด้วยนะ
นี่พลอยชอบนี่อยากเป็นเงือกน้อยตัวจิ๋วนะคะ แอเรียลของเรา

ความสดใสริมชายหาดนะคะ
เท้าจุ่มน้ำทะเลมือก็เล่นทรายไปนะคะ

น้องเดนี่เนี่ยไม่เคยแผ่วเลยจริงกับความน่ารักนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะดูความน่ารักของเด็กกันไปแล้วนะคะ

ด้วยความสามารถของน้องนะคะคุณพ่อเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ลูกสาวค่ะล่าสุดค่ะเปิดนิทัศกาลค่ะ
คุณผู้ชมนิทัศกาลเป็นของตัวเองเนี่ยคือมีจริงจังเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าเห็นอายุเท่านี้นะคะ
น้องชูใจเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ
มีนิทัศกาลกล้องฟิล์มเป็นของตัวเองเลยค่ะ
ทำเอาพ่อก๊อฟเนี่ยภูมิใจอย่างมากนะคะความสามารถของลูกสาวในครั้งนี้ค่ะ
ประกาศเลยค่ะพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่
ลูกอยากทำอะไรจัดไปเลยค่ะ คุณแม่เขาจะชอบให้ถ่ายรูปรูปศิษย์ครับพี่แล้วก็ถ่ายไปถ่ายมาก็มักจะได้ไป
สตูดิโอแล้วก็เก็บภาพพี่ๆเก็บภาพในการทำงานอะไรเงี้ยบางรูปเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจจนทางโกฟิตเขาทำนิทรรศการเขาก็ติดต่อขอรูปไปแสดงถ่ายเองครับถ่ายเองคุณแม่ก็คุณแม่ก็เอากล้องให้เฉยๆประทับใจครับคือเขาเขาอายุห้าหกขวบแล้วก็วันนี้ก็เหมือนเหมือนแบบทุกคนก็มา
แสดงความยินดีครับผมก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็น่าปลื้มใจ คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่นะคะ เด็กๆสมัยนี้ฉลาดเก่งความสามารถเยอะเพียบ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ